คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้เรามาเริ่มที่เรื่องของการสูญเสียคนในวงการบันเทิง
ก็คือคุณโจบอยสเกาะวงบอยสเกาะเป็นวงที่อยู่ในตำนานของวงการเพลงของไทยก็ว่าได้
รุ่นผมก็ทันหลายคนก็ทันเพลงนี้ติดหูหลายเพลงทีเดียวนะฮะ
คุณตะคุณดิบคุณโจนะครับคุณโจครับเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ
ขณะที่กำลังเล่นดนตรีในผับแห่งหนึ่งแถวทาวนอินทาวน์ครับ
วันนี้ญาติญาติก็เดินทางไปรับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสายใหม่นะครับ
ส่วนทางด้านของเพื่อนเองก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย
นึกว่าคุณโจเล่นมุกนั่นเองแต่พอรู้ว่าเรื่องจริง
ก็รีบไปช่วยอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือของคุณธนัทฉิมท้วมหรือว่าโจบอยสเกลครับ
หลังจากที่แพทย์ลงความเห็นนะครับว่าเสียชีวิตจากอาการกล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน
หลังจากขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ร้านคัลเลอร์บาร์ครับย่านทาวินทาวน์เมื่อคืนที่ผ่านมา
ระหว่างเกิดเหตุครับนายทรงพลคล้ายพงพันธ์หรือว่าคุณดิบและคุณวินรวีใหญ่เสมอ
หรือว่าคุณตะบอยสเก้าครับพร้อมทั้งเพื่อนศิลปินก็คอยช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่จึงทำการปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดพร้าว
ซึ่งทีมแพทย์กระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้านานกว่าครึ่งชั่วโมงครับแต่สุดท้ายไม่เป็นผล
ก่อนจะลงความเห็นนะครับว่าคุณโจบอยสเกาะนั้นเสียชีวิต
โดยทางด้านของคุณดิบแล้วก็คุณตาบอยสกาวเพื่อนร่วมวงก็บอก
ว่าขณะร้องเพลงอยู่บนเวทีระยะหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเห็นคุณโจไปนั่งพัก
จึงมาถึงก่อนที่จะร้องเพลงสุดท้าย
ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าพี่โจ๊เล่นมุกแล้วก็ยังแซวกันอยู่
เริ่มผิดสังเกตจึงไปจับตัวเพราะว่าอาการเริ่มมีตาเหลือกแล้วครับ
แล้วก็มีการกัดกรามน้ำลายฟูมปากแล้วก็หายใจเบา
จึงรีบเอามือของตนเองไปงัดปากของคุณโจ

ขณะนั้นไม่มีใครรู้เรื่องว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็คิดว่าน่าสามารถช่วยเหลือกันได้
ทุกคนก็พยายามช่วยเต็มที่แต่ก็สายไปแล้วนะครับ
ทางด้านพ่อของคุณโจคือคุณสำริทฉิมทวมครับ
หลังจากเดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายไม่เคยบ่น
หรือแสดงอาการว่าป่วยเลยเพราะว่ากลัวพ่อจะเป็นห่วง
แต่ละครั้งคุณโจจะโทรศัพท์ติดต่อไปหาคุณพ่อตลอด
เพื่อถามความเป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
สอบถามเรื่องของสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ถามเรื่องของการมีเงิน

ว่าจะไปงานศพของคุณป้าในวันอาทิตย์

คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
สำหรับลูกชายนั้นเป็นคนร่ามเริงน่ารัก
เวลาเล่นดนตรีก็มักจะมีโทรศัพท์มาหาพ่อเสมอ
อีกทั้งยังเป็นเสาหลักของครอบครัวมาตลอดนะครับ
อย่างไรก็ตามญาติจะนำร่างของคุณโจไปบำเพ็ญกุศล
ที่สาราช้างวัดสายไหมเป็นเวลาห้าวัน
แล้วก็จะประกอบพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ